เป็นกรณีเป็นข่าวเป็นข่าวอีกแล้วค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราเห็นมากันเป็นเนือง

หลบให้กับรถกู้ชีพฉุกเฉิน
ซึ่งนำคนเจ็บจากแหลมชะบัง
ที่จะเข้ามากรุงเทพมารักษาตัวต่อ
ซึ่งคุณตาวัยเก้าสิบสองปีเสียเลือดมากด้วย

เขาขับตามรถเก๋งสีดำ
ตอนแรกคือเขาไม่ได้เปิดเสียงไซเรนนะ

คุณผู้ชมซ้ายคือหลบได้
พยายามที่จะกระพริบไฟ ไฟหน้าให้กับคันหน้าเนี่ย
บแต่ว่าเขาไม่หลบค่ะแล้วก็เบรกใส่แบบนี้
สุดท้ายแล้วตัดสินใจเปิดเสียงไซเรนอันนี้เนี่ย
ต้องยอมรับนะคุณผู้ชมหลังจากที่มันเป็นข่าวมา
บอกตรงเลยนะหลายคนภาวะหลายคนกลัวนะ
หลายคนกลัวรถพยาบาลเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นข่าวอีกหรือเปล่า

เนี่ยแต่ว่าต้องยอมรับนะว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นรถกู้ชีพฉุกเฉินเนี่ย
อีกมุมหนึ่งควรเปิดเสียงไซเรนหรือเปล่า
เพราะว่ารถคันหน้าเขาอาจจะไม่มองกระจกหลังไงคะ

แล้วก็นี่เป็นข่าวอีกแล้ว

เขามีการโพสต์คลิปรถกู้ชีพฉุกเฉิน
ถูกรถเก๋งสีดำคันหนึ่งขับขวาง
แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้ความร่วมมือด้วย
ทั้งที่เมื่อสักครู่คุณผู้ชมก็เห็นว่าซ้ายมันหลบได้
ซึ่งรถกู้ชีพฉุกเฉินคันนี้
นำคนเจ็บที่เสียเลือดมากจากแหลมชะบังจังหวัดชนบุรี
นำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
ในคลิปนี้นะคะแม้ว่ารถกู้ชีพจะพยายามที่จะกระพริบไฟใส่
รวมทั้งเปิดไซเรนเพื่อขอทางหลายต่อหลายครั้ง
แต่รถคันหน้ากลับไม่ให้ความร่วมมือ
มีหนำซ้ำยังเบรกรถใส่ด้วย

คือเขาอาจจะไม่เห็นตอนกระพริบไฟหรือเปล่า
แต่พอจังหวะที่เปิดไซเรนแบบนี้เขาก็หลบนะคะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเรื่องนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะก็ติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิป
ก็คือคุณพักขพลอินทิเกษมอายุสามสิบปี
คุณพักกระพลเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาสักประมาณสามทุ่ม
ของค่ำคืนวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมา
ขณะนั้นตัวเขาคือนั่งอยู่หน้ารถกู้ชีพฉุกเฉิน
เนื่องจากต้องนำคุณตาวัย เก้าสิบสอง ปีที่ป่วยหนัก
เนื่องจากว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็เลือดไหลออกจากทวารตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นต้องย้ายจากโรงพยาบาล
เพื่อนำตัวเข้ากรุงเทพมหานคร
ผ่าตัดอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลราชวิถี
เมื่อมาถึงถนนช่วงแหลมชะบังพัทยา

ก็มีรถเก๋งคันสีดำคันหนึ่งนะคะขับอยู่ด้านหน้า

โดยรถพยาบาลกู้ชีพพยายามที่จะกระพริบไฟใส่หลายต่อหลายครั้ง
แต่รถเก๋งคันดังกล่าวก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ
จากนั้นที่สุดแล้วรถพยาบาลรถกู้ชีพฉุกเฉินคันนี้
ก็เลยตัดสินใจเปิดไซเรนเพื่อขอทางซ้ำอีก
กลับถูกรถเก๋งเบรกใส่
จนกระทั่งรถพยาบาลกู้ชีพเกือบชนท้าย
ซึ่งเป็นแบบนี้ประมาณหนึ่งนาทีค่ะ
รถเก๋งสีดำก็เลยหลบทางให้ด้วยการเบี่ยงซ้าย
ส่วนการที่ชาวเน็ตเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตนะว่าทำไม
รถกู้ชีพฉุกเฉินรถพยาบาลฉุกเฉินคันนี้

เนื่องจากว่ารถกู้ชีพเนี่ย ก็เขาอธิบายแบบนี้นะ
เพราะว่าบางจังหวะต้องยอมรับว่าอาจจะแซงซ้ายได้

ทีนี้รถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉินคันนี้เขาอธิบายว่า
ก็เกรงว่าจะมีผลกระทบกับผู้ป่วย

เพราะว่าในรถมีทั้งถังออกซิเจนที่เปิดใช้งาน
ถุงน้ำเกลือถุงเลือด
แล้วก็คนไข้ที่นอนบนเตียงที่แคบกว่าเตียงปกติ
ก็กลัวว่าคนไข้อาจจะตกเตียงได้ด้วย

วัตถุประสงค์จุดประสงค์ที่ถ่ายคลิป

ต้องการให้คนไทยมีค่านิยมที่
เมื่อเห็นรถฉุกเฉินแบบนี้แล้วต้องหลบทางให้
ไม่ใช่คิดว่าจะขับแช่ไว้แบบนี้

รถพยาบาลฉุกเฉินเขาหลบทางไปเอง
คุณพักกระพลคนโพสต์คลิปบอกด้วยว่า

แล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญคุณตาต้องการเลือดด่วนด้วย
เนื่องจากว่ามีเลือดออกภายในตลอดเวลา

แต่ตอนนี้ที่โรงพยาบาลราชวิถี

แล้วก็ที่พักผ่อนเพียงพอ

ไปบริจาคเลือดที่โรงพยาบาลราชวิถี
โดยไม่จำกัดกรุ๊ปเลือด
สามารถบริจาคช่วยเหลือคุณตาได้นะคะ
ที่ตึกสิรินทรชั้นเจ็ดโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
ค่ะมีคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้
บอกว่าเอ้ากรณีนี้มาอีกแล้วเหรอ
ไม่หลบรถพยาบาล

แต่ว่ากรณีนี้เราก็ต้องไปถามคันรถเก่งคันสีดำอีกทีหนึ่ง
ว่าทำไมเขาถึงไม่หลบหรือว่าเขาไม่เห็นจริง